คือรถบรรทุกใหญ่เสียหลัก
แล้วก็ถูกรถกระบะตู้ทึบที่ขับตามกันมาชน
ไปดูนะฮะว่าเด้งกันเป็นทอดมันเป็นแบบนี้นั่นเองครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปเหตุการณ์นี้
เห็นรถบรรทุกใหญ่ไหมอยู่ก็หักขวาเสียหลักนะฮะ
และทีนี้รถที่เขาขับตามมา
ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตู้ทึบหรือว่ารถกระบะคอกเนี่ย

รถกระบะตู้ทึบยังพอจะเบรกทัน
แต่รถกระบะคอกนี่คุณไม่ทันจริงฮะ
ชนแรงจนเด้งแบบนี้
รถบรรทุกก็เด้งถอยหลังตามไปแบบนั้นนะครับ
ดาวเสาย้ายเกือบตายแล้วไหมล่ะ
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
รอดเพราะขับรถทิ้งระยะต่างหาก
กับอยู่เลนกลางเห็นทัศนวิสัยสองฝั่งชัดเจน
ไม่เกี่ยวกับดาวเสาย้ายหรอกนะฮะ
เพราะจริงดาวเสาย้ายเมื่อไหร่คุณ

เคยได้ยินไหมฮะพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกเนี่ยนะฮะ
พระเสาเข้าราศีกุมนะกับราศีสิงศ์นะ

ดาวพระเสาเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับ
ดังนั้นทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
แต่ถ้าเราไม่ประมาทสักอย่าง

ใช่ถูกต้องค่ะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ